คุณผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
เมื่อคืนก่อนนะฮะเป็นคดีที่โหดเยี่ยมมาก
แฟนเก่าบุกเข้าไปยิงอดีตนักข่าวสาว

เพราะว่าตามง้อตามคืนดีไม่ได้นะครับ
เมื่อวานนี้คนร้ายก็มอบตัวนะครับ

ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวนสอบปากคำ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วพยานหลักฐานต่างเนี่ยมันชัดในตัวเลยคุณเขียนมาสอน

ที่ตำรวจเขาเห็นมาเนี่ยกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
เป็นภาพกล้องวงจรปิด
ที่หน้าบ้านพักในหมู่บ้านพฤกษาแปดสิบหกเฟส๒
ตำบลศรีศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางสาวธงจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
เป็นช่วงที่นายยงยันจันทสเรย์อายุสามสิบแปดปี
อดีตแฟนของผู้ตายนะครับ
ก็คือนางสาวเหมือนแพรศรีสุวรรณอายุสามสิบสามปีอดีตนักข่าวสาวนะฮะ
ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาที่บ้านพัก
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมของบ้าน
ก็สามารถจับภาพช่วงที่นายยงยันเนี่ยเข้ามาไว้ได้อย่างชัดเจนเหมือนกัน
เห็นว่าปีนกำแพงอะค่ะปีนรั้วเข้ามาครับ
แล้วก็เนี่ยเดินวนดูอยู่รอบบ้านอย่างนี้ค่ะ
สะพายเป้มีปืนมีประแจอะไรเตรียมมาด้วยนะครับ
คือปืนเนี่ยบอกว่าซื้อมาจากเพื่อนพกติดตัวมาเลยนะฮะ
ส่วนประแจเนี่ยเขามาหลายครั้งเคยบุกเข้าไปในบ้านก็มีนะฮะ
แล้วครั้งนี้เหมือนกับรู้ว่าจะไม่ได้เข้าบ้านคือกะจะมางัดบ้านเลยนะครับ
เห็นว่านายยงยันมาถึงบ้านที่เกิดเหตุก็ปีนกำแพงรั้วเข้าไปรอบบ้าน
พยายามเรียกนางสาวเหมือนแพร่ให้ออกมาเปิดประตูเพื่อจะเข้าไปด้านใน
แต่ว่านางสาวเหมือนแพร่ที่อยู่ในบ้านในตอนนั้นไม่ยอมเปิดนะครับ
นายยงยันก็เลยถือปืนที่เตรียมมาเดินวนอยู่รอบบ้านอยู่หลายรอบ
ก่อนจะเดินกลับหายไปบริเวณหน้าบ้านพักแล้วก็ลงมือก่อเหตุกระหน่ำยิง
หลังจากนั้นก็ถือปืนเดินย้อนกลับมาจุดเดิมยัดปืนใส่กระเป๋ากางเกง
แล้วก็ปีนข้ามกำแพงออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ที่ยิงนี่ก็คือบอกว่าคือผู้ตายไม่ยอมให้เข้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงโทรไปบอกแฟนคนปัจจุบันที่คบกันอยู่ให้มาช่วยนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าตำรวจก็คุมตัวนายยงยันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็มีประชาชนมารอดูการทำแผนเยอะแยะเลยนะครับ
ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยกันอย่างแน่นหนาเลย
นายยงยันบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแต่งงานอยู่กินกับผู้ตายมาหลายปีแล้วก็แยกทางกัน
แต่ตนก็ยังไปมาหาสู่อยู่แล้วช่วงหลังก็มีปากเสียงกันหลายครั้ง
เนื่องมาจากว่าตนต้องการขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่ยอม
ก่อนเกิดเหตุยอมรับว่าไปดื่มเหล้ามาจนเมา
แล้วก็เอาปืนกับประแจเดินทางมาหาผู้ตายที่บ้านเพื่อของง้อคืนดี
แต่ผู้ตายปฏิเสธไม่ยอมเปิดประตูให้ จนมีปากเสียงกัน
แล้วตนก็ได้ยินเสียงผู้ตายโทรศัพท์ไปตามแฟนใหม่ให้มาช่วย
ด้วยความโมโหประกอบกับเมาก็เลยชักปืนที่พกติดตัวมา
หน่ำยิงใส่ผู้ตายไปหลายนัด แล้วก็ปีนกำแพงของบ้านหลบหนีไป
ซ้อนนะครับหลังจากเรารับแจ้งเหตุเนี่ยมาดูที่เกิดเหตุนะครับก็ มันมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ กล้องวงจรปิด นะครับข้อมูลโทรศัพท์ของคนตาย นะครับแล้วก็เลือด ที่ตกในที่เกิดเหตุผู้ต้องหาเนี่ยกับกับคนตายต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์เคยมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยานะครับเคยจดทะเบียนกัน
มาก่อนนะครับการเข้าออกเนี่ยก็ช่วงระยะหลังเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคือคงปกติ
นะครับก็จะมีระยะตั้งแต่เดือนตุลามาก็มีปัญหา
ซึ่งฝ่ายหญิงก็ ก็พยายามที่จะจะแยกทางนะครับฝ่ายชายก็พยายามจะง้อคืนดี
วันเกิดเหตุเนี่ยผมเชื่อว่าเขาตัดสินใจมาง้อแหละนะครับ
ประกอบกับดื่มสุรามาด้วยนะครับแล้วก็พกพาอาวุธปืนมาด้วย

เบื้องต้นนะคะนายยงยันถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และใช้อาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะเมืองชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควร
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อรวบรวมสำนวนคดีเตรียมส่งอายการฟ้องศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไป
ส่วนญาติก็นำศพนางสาวเหมือนแพร่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์กรุงเทพมหานคร

มีทั้งแฟนหนุ่มคนปัจจุบันมีทั้งคุณแม่บุญธรรม

ทุกคนก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
ซึ่งก็มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนนายนบปกรณ์แฟนนุ่มนะคะก็บอกว่า
ตอนนี้เสียใจมากร้องไห้อย่างเดียวไม่ให้สัมภาษณ์อะไรบอกยังทำใจไม่ได้นะคะ
ครอบครัวก็ชี้แจงกับทางไทยรัฐทีวีว่า
ผู้ต้องหาคนนี้รู้จักกันบ้านอยู่สงขลา
ก็บ้านอยู่ระแวกเดียวกันกับเครือญาตินี่แหละค่ะ
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพวันที่ห้ากุมภาพันธ์สิบหกนาฬิกานะครับ